โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆอะมันคืออะไร
แต่จริงๆในการที่เอาไปใช้แบบใน
คุณค่าในตัวของมันจริงๆอะมันมีคุณค่ามาก
ในการที่มันเป็นโปรตีนในของในตัวเอง
ครับแต่ว่าโอเคมันมีเรื่องอุปสรรคต่างๆที่เราไม่สามารถเข้าถึงโปรตีนนั้นได้
ซึ่งผมว่ามันแก้แก้ปัญหาได้
และในโลกยุคปัจจุบันหรือในอนาคตเนี่ย
การมองประเด็นของความยั่งยืน
และการพัฒนาตัวเองเพื่อเปลี่ยนกับโลกที่มันเกิดขึ้นทุกวันอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ามันก็เลยเป็นจุดที่คิดว่า
เออแล้วทำไมเราถึงไม่เอาสิ่งที่จริงมันกินได้อะ
แต่มันแค่ติดอยู่อย่างเดียวว่าคนไม่เคยกินและติดภาพเดิมๆ
ฉะนั้นก็เลยคิดว่าเราน่าจะแก้ปัญหาอันนี้

ถ้าเราถูกใช้งานมันได้ทุก part
รวมกระทั่งขนไก่นี้ด้วยนะครับ
เราจะสามารถได้โปรตีนจากไก่หนึ่งตัวเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าถ้าเราเลี้ยงไก่สิบตัวแปลว่าเรา
เราไม่ต้องเลี้ยงไก่ถึงสิบตัวแล้วเราเลี้ยงแค่เก้าตัวก็พอ
จากขนไก่อย่างเงี้ยฮะ ที่ผมไปเก็บ
ไม่ไปรับมาจากที่โรงฆ่าสัตว์ในไทยนะครับ
ก็คือเอามาก็ต้องมันมาพร้อมกับเลือดทั้ง
แล้วก็ไขมัน แล้วก็พวกสิ่งสกปรก

เอาไขมันออกเอาเลือดออกเอาสิ่งสกปรกออก
เสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องถูกเอามาทำมันให้มันชิ้นเล็กลง
เพื่อที่จะเอาไปสู่กระบวนการต่อไปได้ง่ายขึ้น
ก็คือโดยการบดตัดทำให้มันเป็นสิ่งที่เล็กลงเนี่ยครับ
พอลงมาเสร็จปุ๊บหลังจากทำให้มันเล็กลงอย่างเงี้ย
ก็คือเราก็ต้องเอาไปผสมใส่ใช้เอนไซม์
ในตัวย่อยสลายในร่างกายของคนและสัตว์อะ
จะไม่มีเอนไซม์ชนิดนี้ที่จะสามารถย่อยขนไก่
และได้รับโปรตีนชนิดนี้ได้
ก็เลยต้องการใช้กรดต้องการใช้เอนไซม์
กระบวนการสกัดเนี่ยครับในการเข้าไปถึงโปรตีนชนิดนี้
ซึ่งกระบวนการเนี้ยเกิดขึ้นในห้องแลบอยู่ที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งสุดท้ายมันจะออกมาเป็นของใสๆ liquid form
เงี้ยครับซึ่งมีสีเหมือน amber ใส
แล้วก็ผมอะเอามา เอามาเอาน้ำทั้งอย่างออกผ่าน

เพื่อเอาไปใช้ในการผลิตต่อไป
ซึ่งเนี่ยผมมองว่ามันคือโอเคเนี่ยคือ part แรก

พอได้สูตรแล้วก็เลยเอามาขึ้นเป็นฟอร์ม

ก็เลยคิดว่าโอเคในไอเดียของมันอะในใน

ทำให้คนกล้าที่จะเปิดใจหรืออะไรเงี้ย
คือเวลาคนพูดถึงเรื่องเนื้อชนิดดี
ก็คือจะต้องมีความนุ่มแล้วก็ละลายในปาก
ฉะนั้นผมก็เลยอยากให้เนื้อหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากจากของเหลือตรงเนี้ย
พอเอามารีไซเคิลแล้วอะให้มันมี สอง คุณสมบัตินั้นคือละลายในปากและก็นุ่ม
ผมก็เลยเอาออกมาให้มันมีลักษณะเหมือนนักเก็ตที่เวลาทานไปเหมือนทานเมฆอยู่ในปาก
เป็นนักเก็ตที่อาจจะพูดขำๆว่าเป็นนักเก็ตที่เบาที่สุดในโลก เป็นนักเก็ตที่ไม่ต้องเคี้ยวเลย กินได้ในละลายในปาก ไม่ต้องการเคี้ยว
ซึ่ง มันก็ต่อยอดได้เยอะมากก็คือมันสามารถเอาไปให้เด็กที่กับเพิ่งเกิดที่ระบบการเคี้ยวเขายังไม่ได้ดีมาก ให้เขาลองฝึกเคี้ยวจากอันนี้ก่อนก็ได้
หรือแล้วก็มันเพราะว่ามันก็มีโปรตีนด้วยเขา ก็ได้ฝึกย่อยไปด้วย หรือให้คนแก่ได้ทานเนื้อที่เคี้ยวง่ายๆก็ได้ ผมควรจะต้องต่อยอดมันโดยการใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้การออกแบบเพื่อแก้ปัญหาว่ามันไม่ใช่แก้ปัญหาว่าขยะเกิดขึ้นมาทำยังไงละ อืมอืมอืม
แต่แก้ปัญหาว่าแล้วจะทำยังไงให้คนยอมเชื่อกับมัน ก็เลยเป็นเจอการวิจัย เขาก็บอกว่าในการที่จะทำให้คนยอมกินอาหารชนิดใหม่ อาหารที่มันดูเป็นเหมือนเปิดพิสดารเนี่ยในการทำให้มันดูยอมรับในขั้นแรกอะก็คือ หนึ่ง ต้องมีความสวยงาม สอง ต้องมีความ innovative แล้วก็ สาม ก็คือต้องเป็นสิ่งที่มี สังคมยอมรับได้